พนักงานเสิร์ฟซึ่งเป็นสาวประเภทสองทำงานเป็นคนเสิร์ฟอาหารในห้องอาหารของโรงแรมที่อายุทยา
แล้วก็มีกลุ่มนักธุรกิจเขาบอกว่าเป็นเจ้าของสวนอุตสาหกรรมต่างไปกินข้าวกับข้าราชการ
แล้วเขาไปสูบบุหรี่ในห้องซึ่งเขาห้ามสูบพนักงานก็ไปเตือนแล้วก็เชิญไปสูบข้างนอก
อันนี้พนักงานเขาก็ทำหน้าที่ตามที่เขาควรจะทำนะ ค่ะ มันมีระเบียบอยู่แบบนั้น
ผู้ชายเดินออกมาท่าทางมาโวยวายและตบหน้าเธออย่างแรงมากคุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นครับ
นี่ฮะที่เห็นอยู่นี่เป็นพนักงานเสิร์ฟซึ่งเป็นสาวประเภทสองแล้วคนที่ตามออกมาเนี่ยคือคนที่โดนเตือนเรื่องของการสูบบุหรี่ในห้องซึ่งเขาห้ามสูบในห้องอาหารนี้ซึ่งอยู่ที่โรงแรม
เป็นคลิปขณะที่สาวคนนี้กำลังเสิร์ฟอาหารอยู่ดูนะฮะจังหวะนี้นะครับ นี่ฮะและตบแรงมากนะครับ อืม
พนักงานคนนี้บอกว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นเย็นวันที่ เจ็ด พฤศจิกายน วันนั้นเธอรับหน้าที่ไปให้บริการลูกค้าในห้องอาหารมื้อค่ำ
ลูกค้าต้องบอกว่าโอ้โหระดับสูงมากใส่สูตรมานะครับส่วนใหญ่เป็นผู้จัดการบริษัทเป็นเจ้าของสวนอุตสาหกรรมต่างๆในอยุธยา
ก็ไปทานข้าวกับข้าราชการในจังหวัดอายุทยานะฮะระหว่างที่เธอกำลังบริการเนี่ยมีลูกค้าคนนี้ต้องการจะสูบบุหรี่ในห้องอาหาร
ค่ะเธอก็ไปแจ้งว่าขออนุญาตนะคะไม่ให้สูบบุหรี่ในห้องสูบไม่ได้มันผิดกฎของโรงแรม
ถ้าจะสูบต้องไปสูบด้านนอกของโรงแรมซึ่งมันเป็นระเบียบอยู่แล้วนะครับเธอทำถูกต้องแล้วนะครับ
ซึ่งในคลิปพนักงานออกมาแล้วจากห้องแล้วก็มีการเชิญพนักงานลูกค้าออกไปสู่ข้างนอก
แต่ผู้ชายคนนี้ไม่พอใจครับนะฮะผู้ชายคนนี้ไม่พอใจเดินตามออกมาจากห้องและพูดว่า
ให้รู้จักด้วยว่าเขาเป็นใคร ก่อนจะเดินปรีเข้าไปตบหน้าเธออย่างแรงเธอบอกว่าเธออายมาก
อายเพื่อนมากแล้วเจ็บมากด้วยนะฮะหลังจากนั้นในคลิปจะเห็นว่ามีชายสองคนเดินตามออกมา
เดินตามผู้ชายที่ตบหน้าเธอออกมานะซึ่งนอกเหนือจากในคลิปแล้วชายอ่า
บอกว่าผู้ชายคนก่อเหตุยังมีอาการมาโวยวายแล้วก็ปลาแก้วเหล้าด้วยนะแต่ว่าไม่เห็นในคลิปนะฮะ
เธอบอกว่าเธอกลัวมากเธอเป็นแค่พนักงานตัวเล็กคนหนึ่งก็ทำงานหาเงินเลี้ยงชีพ
หาเงินเลี้ยงตัวเองทำไมต้องทำแบบนี้นะฮะหลังเกิดเหตุเธอไปแจ้งความที่สภ.พระนครศรีอยุธยา
ตำรวจแค่รับเรื่องนะแต่ตำรวจไม่มีการเรียกชายคนที่ก่อเหตุไปเจรจา
เธอก็เลยตัดสินใจคุณผู้ชมไปขอคลิปนี้จากโรงแรมคือเป็นกล้องวงจรปิด
แล้วมาโพสต์เผยแพร่ขอความเป็นธรรมจากสังคมว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับเธอเนี่ยมันเกินกว่าเหตุหรือไม่
ทั้งๆที่เธอทำงานปฏิบัติงานตามหน้าที่ นอกจากนี้นะครับเธอยังบอกอีกว่าไม่ได้ต้องการเงินจากผู้ชายคนนี้
แต่อยากได้คำขอโทษจากชายที่ตบหน้าเธอเท่านั้น ล่าสุดพอเธอมีการโพสต์คลิปนี้
มีคนแชร์คลิปนี้เยอะมีคนพูดถึงคลิปนี้เยอะ
ตำรวจจากที่ไม่มีการเรียกไปคุยตำรวจติดต่อพนักงานคนนี้เลยครับ
ติดต่อไปให้เข้าไปสอบปากคำเพิ่มเติมเพื่อจะได้มีการเรียกชายคนนี้ ไปสอบสวนต่อไป นะครับอืม
คุณผู้ชมตอบหน่อยว่าเนี่ยมันเป็นธรรมกับเธอแล้วหรือไม่นะฮะ
ส่งความคิดเห็นมาได้นะคะ ผ่านทางไลน์หน้าจอนะคะคุณผู้ชม